ที่ชื่นชอบเส้นนะตะเกียบก็ต้องมาเหมือนกัน ตะเกียบที่ กระเตียบ
ตะเกียบครับกระเตียบกระเตียบไม่มี
ที่คีบของลูกชิ้นของน้องใบตองเนี่ยเอามาคีบเส้นก๋วยเตี๋ยวกันต่อ
เพราะว่าร้านนี้คุณผู้ชมราคาประหยัดแค่สิบบาทเท่านั้น

เขายังมีโปรโมชั่นด้วยนะกินสองถ้วยเนี่ยแถมน้ำอัดลมให้เลยขวดนึง
โอ้ ร้านนี้ค่ะตรงดิ่งกันไปเลยก๋วยเตี๋ยวเรือประยุกต์ค่ะ
อยู่ในซอยวีวีโฮเทลนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
อร่อยแค่ไหนเดี๋ยวคุณไปดูบรรยากาศเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ย
ทยอยมาทานกันอย่างไม่ขาดสายเนี่ยค่ะ มีทั้งพนักงานบริษัทผู้สูงอายุเด็ก ครับ
นักเรียนอุ้ยมากมายหลากหลายที่เยอะขนาดนี้ไม่ใช่แค่ความอร่อยนะคะ
เพราะราคามันถูกอกถูกใจ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ก็เลยทำให้ลูกค้าสามารถที่มากินได้อย่างต่อเนื่อง

คือก็คิดว่าชามมันอาจจะเป็นชามเล็ก
ใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนใหญ่ถ้าราคาถูกไม่แพงเท่าไหร่เนี่ย

แต่นี่ไม่ได้ชามเล็กกับจิ๋วหลิว
เป็นชามมาตรฐานปกติเนี่ยที่เขาเสิร์ฟกันอยู่เนี่ยนะคะ
ยิ่งถ้าหากว่าใครทานได้ถึงสิบชามไม่ใช่สองชามนะ
น้อยไปมันพิสูจน์ความสามารถ

ชามใหญ่เนี่ยเรามีแถมอีกนะ
แถมก๋วยเตี๋ยวให้อีกสองชามน้ำอารมณ์อีกหนึ่งขวด

กินสิบชามก็อิ่มแล้วแถมก๋วยเตี๋ยวให้อีกสองเหรอ

เป็นเรื่องที่ต้องมาพิสูจน์นะคะสำหรับคนที่กินจัว
อ้าวลองดูไว้แค่ไหนนะคะ
ความน่ารักยังมีอีกไม่ใช่แค่ใจปั้มแบบนี้นะ
ใครที่เป็นผู้พิการเป็นผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปทานฟรีด้วยค่ะคุณ
แบบนี้ก็สร้างความสนใจให้กับลูกค้าเป็นอย่างมาก
ไปคุยกับเจ้าของร้านเขาหน่อยดีกว่าค่ะ
แม่ค้าใจดีนะเห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชนเศรษฐกิจไม่ดี ครับ
จ่ายสิบบาทก็สามารถทานได้อิ่มท้องแล้วก็อร่อยด้วย

ใครอยากจะไปลองทานก๋วยเตี๋ยวเรือสิบบาท
อยากจะไปพิสูจน์ความกินจุของตัวเองค่ะ
ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือประยุกต์ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายาวถึงสองทุ่มเลยจ้า
สุดยอดเลยทีเดียวทานกันให้เต็มที่ไปเลย
นี่คือโซโลแกนของเจ้าของร้านเขานะครับ

แสดงว่าจะได้บุญเยอะ

อยากได้บุญก็ให้ทานเยอะ